มีเหตุลักษัพนะคะที่บ้านหลังหนึ่งในจังหวัดนครปฐมตั้งแต่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนค่ะ
เป็นบ้านของอดีตข้าราชการแล้วเขาก็มีกล้องวงจรปิด
สามารถจับภาพคนร้ายเอาไว้ได้คนร้ายมีสองคนแล้วก็ยกเซฟไปเลยนะคะคุณผู้ชม
ได้ของไปเยอะมากโดยเฉพาะพระเครื่องพระเครื่องดังหลายองค์เลย
คนร้ายก็รับสารภาพว่าพระเครื่องนี้เนี่ยเขาก็เอาไปให้เซียนพระในจังหวัดแพร่เอาไปขาย
ได้เงินมาเยอะเลยทีเดียวแล้วก็กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ชัดเจนคุณผู้ชม
ชุดสืบสวนสพสามควายเผือกพร้อมชุดสืบสวนภูทรจังหวัดนครปฐม
ร่วมกันจับตัวนายนพพรสะทองบ้องอายุเอ่ออยู่หมู่สองตำบลสางโศกอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี และนายอัคเมศศรีมหาพรหมนะคะ ก็เป็นคนกรุงเทพค่ะ
สองผู้ต้องหาคนนี้เนี่ยเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดนครปฐม
ข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ จับตัวได้ที่ลานจอดรถหน้าร้านอาหารน้องฟลุกที่อำเภอเมืองเชียงใหม่
ยึดของกลางเป็นพระสมเด็จเกตชัยโยเลี่ยมทอง
พระหลวงพ่อเงินเลี่ยมทองหลวงพ่อน้อยหน้าเสือเลี่ยมทอง
สร้อยคอหินสีแหวนทองหัวแหวนเป็นหยกสีเขียวหนึ่งวง
เงินสดอีก หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท รวมถึงมีปืนพกสั้น ห้ากระบอก
แล้วก็ทรัพย์สินอีกเป็นจำนวนมากที่อยู่ระหว่างการติดตามนะคะ
ที่มีการจับกลุ่มเพราะว่าก่อนหน้านี้อย่างที่บอกคุณผู้ชมไป
พฤศจิกายนมีผู้ชายเป็นคนร้ายเนี่ยเข้าไปก่อเหตุลักษัพที่บ้านเลขที่ ห้าสิบทับสามสิบสาม หมู่ หก
ที่อำเภอเมืองนครปฐมบ้านหลังนี้เป็นบ้านของอดีตข้าราชการ
อยู่ในเขตรับผิดชอบของสพสามควายเผือก
จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคะก็ปรากฏว่าเห็นภาพชัดเจน
ภาพนี้คนร้ายสองคนก็ช่วยกันในการลักทรัพย์ในครั้งนี้
คนร้ายทั้งสองคนต้องบอกเลยว่าจำนวนต่อหลักฐาน
ค่ะเพราะว่าภาพมันจับภาพไว้ได้ชัดเจน
พระเครื่องเนี่ยที่ได้ไปก็เอาไปขายให้กับเซียนพระในจังหวัดแพร่
แล้วก็ได้ทองรูปภัณฑ์อีกหลายรายการเลยนะคะก็ขายคือเขาขายไปตามทาง
จังหวัดไหนแวะขายจังหวัดนั้นนะคะก็ขายไปตามทางเรื่อย
ตอนนี้ตำรวจก็เลยส่งชุดสืบไปติดตามทรัพย์สินให้กลับคืนมาสู่เจ้าของต่อไปนะคะ